พาทุกท่านไปที่หาดใหญ่กันหน่อยนะคะมีความโกลหนแตกตื่นวุ่นวายเกิดขึ้น
เพราะมีผู้ชายคนนึงพูดจาไม่รู้เรื่องแต่ที่แน่ท่าทางเหมือนจะเอาเรื่อง
ในมือมีมีดแล้วก็ไล่ด่าทอชาวบ้าน
แล้วก็ทำท่าเหมือนจะไปแทงคนด้วยนะคะคุณผู้ชมลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
ใช่ใช่
นี่ช่วยยิ้วถึงกันลำลำ ลดน้ำให้ผมหน่อยได้ไหม
นี่ค่ะเป็นวินาทีที่ตำรวจเข้าชาร์จตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
เพราะว่าเขาเดินคลุ้มคลั่งอารวาสถือมีดพับยาวสี่นิ้ว
แกว่งไปแกว่งมากลางถนนหน้าตลาดทุ่งเสาอะค่ะ
ต้องใช้ตำรวจถึงสี่นายนะคะถึงจะสงบ
แล้วก็สยบชายสติไม่ดีคนนี้เอาไว้ได้
เขาตะโกนด่าทอใครก็ไม่รู้ตลอดเวลา
บางช่วงก็บอกตำรวจจะเอาอะไรกับผมมาจับผมทำไม

นี่ค่ะแล้วก็บางช่วงก็บอกว่าขอดื่มน้ำหน่อย
อ๋อตำรวจก็ต้องหิ้วตัวขึ้นรถสายตรวจ
ไปส่งสภหาดใหญ่ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ญาติญาติให้มารับไปดูแลนะคะ
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าในตลาดทุ่งเสาเขาบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เห็นประจำแหละ

แต่วันนี้อากาศคงจะร้อนจริง

แต่วันนี้เกิดคลุ้มคลั่งถือมีดกลางถนน
ด่าทอคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
บางครั้งก็เงื้อมีดขึ้นมาทำท่า

ก็เลยต้องรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุแบบนี้นะคะ